ไปติดตามนะครับความพร้อมจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ
ในการขันคู่เอกซึ่งมีเข็มขัดเป็นเดิมพันเหมือนเช่นเคยครับ
ฟิตมวยไทยรัฐกับเอกชุมพรคู่เอกเสาร์นี้

เหนียวเขี้ยวเก๋าเก่าแก่
กระดูกนี่เขาว่ากันว่าต้มน้ำซุปไม่เปื่อยนะครับ
เขาก็คือเพชรดำเดอแดนลำดวน
เคยชนะมามั่นใจจะย้ำแค้น
จะย้ำแค้น ได้อีกครั้งหนึ่งไหม

แผนการชก ยกหนึ่งสองสาม
เราเราเตรียมไว้ยังไงฮะเนี่ย
ส่วนแผนการชกนี่ก็จะดูดูแก้ต้นยกยกไป
เป็นกำลังใจให้เพชรดำนะครับ

แม่หน้าพี่แกนี่ยังโหดเลยนะครับ
ผมเองเกือบจะเผลอคิดไปแล้วว่า
แกกำลังคุ้มคลั่งจับเด็กเป็นตัวประกันอยู่
ข้ามห้วยมาดูฝั่งยอดดอยแก้วสำริดฉายานี่อย่างโหดเลย
กะเรียงธมินอมกลอยเชียงใหม่ส่งเข้าประกวด
ประเภทระเบิดเดินดินกะมาลุยใช้สดบทเก่า

ก็ว่าใช้หมัดครับผม
ก็ต่อยมันเตะขาครับผม
แต่ว่าเที่ยวนี้ชกสามยกนะไม่ใช่ห้านะ

ฝากแฟนคลับเนี่ยติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
เสาร์นี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะจ๊ะ
วิชัยแป้นจลาถ่ายภาพผมเอกชุมพรรายงานครับ